สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ขอให้วินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพักอนาคตใหม่
กรณีกู้เงินจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ล้านบาทเพื่อมาดำเนินกิจกรรมทางการเมือง

และส่งสำเนาคำร้องให้กับพักอนาคตใหม่
ชี้แจงข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน
นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง
นอกจากนี้สารรัฐธรรมนูญยังนัดอ่านคำวินิจฉัย
กรณีที่นายนัทพรโตประยูนยื่นคำร้อง
เพื่อขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคอนาคตใหม่

และคณะกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่

ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เนื่องจากสารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วเห็นว่า
ในคดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอ

โดยไม่จำเป็นต้องทำการไต่สวน
ส่วนความคืบหน้าคดีบุกรุกที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ

สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ

เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
ยืนยันว่าการดำเนินการที่ดิน หกร้อยแปดสิบสอง ไร่มี สอง ส่วน
คือที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวน สี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา
และพื้นที่ป่าตามพรบป่าไม้ สี่ไร่ สามงาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา
รวมเป็นพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบ ตารางวาที่ดำเนินคดี

ซึ่งทำกิจกรรมฟาร์มไก่ส่วนใหญ่เป็นที่ดินสปก.
แต่กรมป่าไม้ก็ได้ทำความเห็นสอบถามไป
ยังคณะกรรมการกิจสดีกาทุกประเด็นแล้ว
ยืนยันทันทีที่เรื่องนี้ชัดเจน
กรมป่าไม้พร้อมดำเนินการตามกฎหมาย
เพื่อความถูกต้องนะฮะก็เลยจะต้องมีการหารือกฤษฎีกา
แต่ก็ผมเชื่อว่า แนวทางเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาสบายใจ
ว่าได้ปฏิบัติไปอย่างครบถ้วนหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าตัดสินใจแล้วปฏิบัติไปแล้วไม่ครบถ้วน
มันก็อาจจะ ทำให้มีผลต่อในเรื่องของการดำเนินการ

ส่วนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรี
วันนี้เดินทางไปที่ท่าอากาศยานขอนแก่น

ติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและพบปะชาวบ้าน
มีนายสมศักดิ์คุณเงินที่เพิ่งชนะเลือกตั้งซ่อมเขตเจ็ดขอนแก่น
พร้อมสสพรรคพลังประชารัฐมาต้อนรับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ขอให้ช่วยกันดูแลประชาชน
และขอบคุณที่สนับสนุนรัฐบาล
ส่วนที่ชัยภูมินายกรัฐมนตรีอ้อนชาวชัยภูมิ
ว่าเป็นลูกหลานพญาแลเพราะมารดาก็เป็นคนชัยภูมิ
และการลงพื้นที่วันนี้ยืนยันว่าพร้อมดูแลประชาชน
ร่วมกับพักร่วมรัฐบาลและจะไปทุกพื้นที่
แม้คนอีสานจะไม่ค่อยชอบตัวเองก็ตาม
การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ก็ไม่พลาดที่ชาวบ้านจะจับจ้องไปที่ทะเบียนรถของนายก
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน